เอามาดูความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับคดีที่มีกลุ่มผู้ชายสี่คน
อุ้มผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่หมดสติในผับจันทบุรี
รุมโทรมและต่อมาก็มีคนไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในลงผลไม้

ล่าสุดก็คือมีการจับตามองว่าผู้หญิงที่รู้จักกับผู้เสียชีวิตสามคน

สอบปากคำแล้วเขาพูดว่าอะไรบ้าง
คนแรกนี่ก็คือเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกัน

ก็คือคนที่สวมเสื้อสายเดี่ยวสีดำ

ตอนที่ผู้ชายสี่คนอุ้มผู้หญิงคนนี้ไป

ที่บอกว่าผู้ตายเสพยาเสพติด
ตำรวจเรียกตัวมาสอบแล้วนะคะดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะ
พลตำรวจตรีจรรย์จิตเจือจุน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี

คดีรุมโทรมหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
บอกว่าตอนนี้เกี่ยวกับผู้ต้องหาของสี่คนเนี่ยนะคะ
ก็คือสารจังหวัดจันทบุรีฝากค้างไปแล้วคัดค้านการประกันตัว
และสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วย
แล้วก็จะเร่งให้แพทย์ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าชนสูตรศพโดยเร็ว
เพราะเมื่อทราบผลแล้วอาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกสองคน

แต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกยังบอกไม่ได้นะ
ว่าไปเกี่ยวข้องเรื่องอะไรและจะมีการตั้งข้อกล่าวหาอะไร
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกเชษฐากีชวัน
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรมะขามเปิดเผย
บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าผู้ตายลักษณะเหมือนเป็นลมฟุบลงที่โต๊ะทันที
ตำรวจบอกต้องรอผลการพิสูจน์ทางแพทย์ให้ชัดเจนว่า
ในร่างกายของผู้เสียชีวิตมีสารอะไรอยู่บ้าง

แต่ทีนี้เบื้องต้นจากคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ที่อ้างว่าขณะข่มขืนผู้เสียชีวิตยังหายใจอยู่
แต่สังเกตเห็นว่าหายใจแรงผิดปกติ ค่ะ
ส่วนเงินในบัญชีอันนี้ญาติตั้งข้อสังเกตนะเขาสงสัย
ญาติบอกว่าเอ๊ะทำไมบัญชีในเงินของผู้บัญชีเงินฝากของผู้เสียชีวิต
ทำไมมีเงินหมุนเวียนเป็นแสนเกือบแสน

ถามตรงกับคุณจอมขวัญคือคุณยายของคุณกิฟต์เนี่ยก็บอกแบบนี้

ทำไมเงินของหลานตัวเองเนี่ยทำไมมันถึงมีเยอะ

คือคุณยายบอกว่าเงินไม่น่าจะใช่ของหลาน

แต่ตอนนี้ตามหาว่าใครกันแน่ที่คือเจ้าของเงินตัวจริง
แล้วเงินมันมาจากไหนเพราะอะไร
คือการตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจบอกบัญชีปิดไปแล้ว
มียอดเงินเข้าออกจริงนะหลักแสนบาท

ขอทราบรายละเอียดเส้นทางทางการเงินจากบัญชีนี้อยู่
ส่วนเรื่องของการสอบปากคำ
ผู้หญิงที่เดินทางไปเที่ยวด้วยและอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
มีสามคนด้วยกันและตำรวจก็เอามาพูดคุย
แล้วก็แถลงข่าวผู้สื่อข่าวก็ไปนั่งฟังอยู่ด้วย
คนแรกชื่อแอร์เสื้อขาวนั่งใกล้หัวโต๊ะ
ก็คือคนชื่อแอร์เป็นเพื่อนไปดื่มไปกินที่ผับกับผู้ตาย
ยืนยันไม่รู้จักกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ที่มาอุ้มเพื่อนของตัวเองไปและออกมาข้างนอกก่อน
ก็เลยไม่รู้ว่าช่วงนั้นใครอุ้มใครไปไหนอย่างไร
คือคุณแอร์เนี่ยนะให้การกับตำรวจบอกว่าตัวเองเนี่ยแหละ
เป็นคนไปรับคุณกิฟต์มาจากบ้านรับมาแล้ว
ก็มาเที่ยวกันที่ผับไม่ใช่ครั้งแรกที่เที่ยวกันที่ผับแห่งนี้
แล้วก็เคยเจอกับผู้ต้องหาทั้งสี่คนมาแล้วก่อนหน้านี้
ส่วนตัวเองไม่รู้จักกับผู้ต้องหานะ
คุณแอร์รู้จักกับคุณกิฟต์ได้สักประมาณ สองสาม เดือนเอง

ก็คือนี่แหละคุณแอร์นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ญาติอยากจะคุยด้วย
เพราะว่าเป็นคนมารับออกจากบ้านเองรับกิฟออกจากบ้านไปเองเนี่ยทำไม ถึงไม่รู้จักใครเลยเหรอไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ อ่า อีกหนึ่งคนชื่อฝนคุณฝนนี่เสื้อดำนั่งถัดอยู่จากคุณแอร์เนี่ยนะคะเสื้อดำลายจุดเนี่ยนะคะยอมรับว่าในคืนนั้นที่ภาพปรากฏในกล้องวงจรปิด ค่ะ เป็นกุญแจสำคัญเลยนะ แอร์เนี่ย
และสังคมกำลังตั้งคำถาม
คืนนั้นบอกใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำ
รู้จักกับผู้ต้องหาคือฝนรู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหานะ
แต่ไม่รู้จักผู้ตายก็คือคุณกิฟต์
ที่เข้าไปถือกระเป๋าให้ในวันนั้นเพราะเห็นว่าผู้ตายเหมือนจะเป็นลม
และเห็นว่าเมามากจนไม่ได้สติก็เลยเข้าไปช่วยประคอง
แล้วก็พาออกไปนั่งที่โซฟาด้านหน้าผับ
เมื่อกลุ่มผู้ต้องหามาเจอก็ได้พาตัวผู้ตายออกไปด้วยการอุ้ม
ตัวเองก็คิดว่าเขาจะช่วยหรือเปล่า
เป็นการช่วยเพราะว่าเห็นสลบไงและผู้ชายอาจจะหวังดีมาช่วย
เธอก็เลยบอกช่วยเอาไปละกัน
แต่ตัวเองถือกระเป๋าตามออกไปให้ด้วย
แล้วก็หาโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรหาญาติให้มารับตัวคุณกิฟต์ไปด้วย
ยืนยันการพาไปข่มขืนไม่ได้เป็นคนพาไป
ไม่ได้เป็นคนชักนำไม่ได้เป็นนกต่ออะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้เห็นเกี่ยวกับการกระทำของสี่คนนี้
ส่วนอีกหนึ่งคนคือแพรวยืนยันบอกไม่รู้จักกับผู้ตาย
คนชื่อชื่อแพรวนี่ก็คือปรากฏในคลิปนะคะ
คลิปเสียงที่บอกระบุว่าผู้ตายเนี่ย ขอขออภัยนะคะเสพยาเสพติด
เขาเป็นการอ้างของเขาแบบนี้นะ
แต่ตัวเองรู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหานะ
ส่วนคลิปเสียงที่หลุดออกมาทำนองกล่าวหาว่าผู้ตายเนี่ย
เสพยาเสพติดชนิดหนึ่งซึ่งก็คือระบุว่าเป็นยาเคเนี่ย
บอกว่าตัวเองก็ไม่ทราบจริงข้อมูลจริงหรอกนะ
แต่ฟังมาจากอีกคนเขาเล่าให้ฟัง
เธอก็เลยขอโทษที่ปากวัยพูดไม่ดี
เพียงแต่ไม่อยากให้สังคมตัดสินแต่ฝ่ายชายเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าก็ไม่เคยมีประวัติมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
แต่เอาล่ะล่าสุดญาติบอกว่าติดใจเรื่องของการตายมากกว่า
ที่สุดแล้วคุณกิฟต์ตายด้วยวิธีไหนกันแน่

คือตอนนี้ตำรวจส่งเลือดแล้วก็มีการตรวจเรื่องของเลือด
แล้วก็ปัสสาวะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรวจเนื้อเยื่อ
ส่งมาที่นิติเวชวิทยาศาสตร์เดี๋ยวต้องรอผลชิ้นเนื้ออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ